วันนี้ที่วัดเจดีเขามีการแจกวัตถุมงคลไอ้ไข่
แต่ว่าโอ้โหคนแห่ไปเป็นหมื่น

เห็นภาพแบบนี้ไม่ได้เว้นระยะห่างกันแล้วครับ
Social Distancing ไม่มีแล้วนะฮะ อยากได้วัตถุมงคลเหรียญไอ้ไข่จนกลายเป็นภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ด้วยความที่มันมาจากแรงศรัทธาของคนทั่วทุกสัตว์ทิศ

เขาไปรับบัตรคิวมาแล้วไงจองวัตถุมงคลไอ้ไข่รุ่นยอดทรัพย์หกสี่
ในวัดเจดีที่อำเภอศรีชนนครศรีนะครับ
เมื่อวานก็เบียดเสียดยัดเยียดกันแย่งกันจนทะเลาะวิวาดกันก็มีโต้เถียงกัน
บางคนเป็นลมก็มีบาดเจ็บก็มีสุดท้ายวัดเนี่ยเกรงว่าจะวุ่นวายมากกว่านี้
ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างไปช่วยกันหน่อยนะฮะโอ้โหเป็นร้อยนายนะครับ
จัดระเบียบคัดกรองเรื่องของเว้นระยะห่างป้องกันโควิดนะฮะให้มีการเข้าแถวแบ่งโซนเป็นภาคต่าง
ก็เอาไม่อยู่แล้วครับนะพอมีคนเยอะแล้วเกิดวัดแทบแตกนะฮะ
เกรงว่าจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้สุดท้ายยกเลิกการรับบัตรคิวทั้งหมดไม่แจกแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันคนที่ไปเยอะแยะมากมายก็ไม่พอใจเพราะว่าโอ้โหเดินทางมาจากต่างจังหวัดอะ
ยกเลิกได้ยังไงตื่นนอนตีสี่มารับบัตรคิวรอห้าชั่วโมงสุดท้ายยกเลิกแบบนี้ผิดหวัง
โอ้โหเอะอะโวยวายกันใหญ่เลยเพราะว่าเสียเวลามากนะฮะ
ทางด้านของนายวีรชัยบุญนิสัยนะฮะประหลัดอำเภอศรีชนฝ่ายป้องกันก็โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงว่า
เนื่องจากว่าแรงศรัทธาของคนที่จองวัตถุมงคลไอ้ไข่เยอะมากเลย
ทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะมีคนเจ็บเป็นลมแล้วก็เสี่ยงต่อการติดโควิดสิบเก้า
ยุติการสั่งจองวัตถุมงคลไอ้ไข่ไว้ก่อนแล้วก็จะมีการวางแผนการควบคุมจัดระเบียบให้เรียบร้อย
ก่อนจะมีการเปิดให้จองอีกครั้งแล้วก็จะให้จองแบบออนไลน์

ส่วนบรรยากาศภายในวัดคุณผู้ชมดูสิฮะนี่ขยงขยะเต็มไปหมดเลย
หลังจากที่เขาผิดหวังกันไปแล้วก็เดินทางกลับ
ก็ทิ้งขยะเอาไว้ให้ดูต่างหน้าแบบนี้เกลื่อนทั่ววัดเต็มไปหมดเลย
ก็กลายเป็นภาระของเจ้าหน้าที่ต้องมานั่งเก็บขยะให้อีกนะครับ
ยังไงก็ต้องระวังเรื่องของโควิดสิบเก้ากันด้วย
อย่าเพิ่งไปเบียดเสียดแบบนี้ป้องกันการระบาดกันเพิ่มเติมนะครับ